แรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่คุณแม่สุดสตรองแพทย์นับประพานะคะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าละครหลังข่าวเนี่ยต้องหลีกทางให้กับชีวิตจริงของแพทย์เลยนะ
คือชีวิตจริงยิ่งกว่าละครพูดง่ายเลยคุณ

ต้องยกให้กับชีวิตของคุณแม่สุดสตรองอย่างแพทย์นับประพาเลยนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยออกมาเปิดใจว่าจริงแล้วคุณแม่ที่ดูแลเธออยู่เนี่ยไม่ใช่แม่แท้
แต่คือคุณย่าคนที่ป่วยอยู่ตอนนี้ที่เราได้เห็นกันผ่านโซเชียลบ่อย
แม่ที่แท้จริงของสาวแพทย์เนี่ยเลิกกับพ่อของเธอ
ซึ่งพ่อจริงของแพทย์คือคนที่เธอเรียกว่าพี่ชายหรือว่าลูกของคุณย่าที่คุณแพทย์เรียกว่าแม่

เรื่องราวในอดีตเนี่ยอาจจะซับซ้อนหน่อย
แต่ว่าวันนี้เธอมีเรื่องที่น่ายินดีที่สุด
เพราะวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงเมื่อเธอได้คุยกับคุณแม่
เพื่อให้เป็นผู้ให้กำเนิดเธอแล้ว

ฟังเธอเล่าหน่อยว่าช่วงเวลาของความประทับใจมันเป็นยังไงบ้าง
อยากให้ติดต่อกลับไป คือแกบอ
ว่าพอแกเลิกกับคุณพ่อไปก็ไปอยู่เมืองนอกเลย
มีครอบครัวใหม่มีสามีเป็นชาวต่างชาติค่ะ
แล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนอ่อนกว่าแพทย์สองปี
ก็สามสิบแต่งงานมีลูกไปแล้วเหมือนกันเลย
แกก็เลยบอกว่าแกไม่รู้ไม่ค่อยรู้

แพทก็เลยบอกว่าอยากเจอก็บอกว่าอาจจะยังไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแพทบอกว่าถ้าถ้าสะดวกเมื่อไหร่หรือพร้อมเมื่อไหร่บอกแพทได้เลยแล้วก็ถ้า
เป็นคนที่เข้มแข็งมากในการตอบคำถาม

ทำให้เราได้เห็นเลยว่าเธอเป็นแบบอย่าง

ตั้งแต่เราเห็นเธออยู่ในวงการบันเทิงมา
เราไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มีน้ำตาเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสขนาดไหน

มันทำร้ายจิตใจกระทบกระเทือนใจขนาดไหน

จริงคือได้ติดตามข่าวแพทย์ทุกครั้งเนี่ย

กันอยู่เนี่ยยังสู้ชีวิตแพทย์ไม่ได้เลย

จริงนี่เป็นคนอารมณ์ดีสดใสร่าเริงมองโลกในแง่ดีมาก
เป็นคนที่เฮฮาใครอยู่ด้วยก็มีความสุขนะคะยังไง
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณแพทย์ด้วยนะคะ